ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์โดยเฉพาะเรื่องของการเมือง
รวมถึงมองไปข้างหน้าว่าก้าวต่อไปในสัปดาห์หน้านี้
จะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรสรุปมาให้ได้ติดตามกันค่ะ
สรุปทิศทางการเมืองในรอบสัปดาห์ค่ะ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติจัดหลักสูตรอบรมนักการเมือง
ที่เคยถูกเรียกมาปรับทัศนคติแล้ว
แต่ยังคงวิภาควิจารณ์การทำงานของคอสชอยู่อย่างต่อเนื่อง
เบื้องต้นจะจับเข้าคอร์สอบรม สามถึงเจ็ด วัน
ขณะที่พักเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้
โดยมองว่าเป็นการจำกัดสิทธิมนุษยชนมากเกินไป
และนักการเมืองของพักเพื่อไทยยังยืนยันว่า
จะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคอสชต่อไป
นอกจากนี้คอสชยังสั่งยึดและงดกิจกรรมแจกขันแดง
ที่จังหวัดต่างและเรียกตัวสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวดังกล่าว
มาสอบประวัติโดยให้เหตุผลว่า
กิจกรรมดังกล่าวถือเป็นภัยต่อความมั่นคง
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
พร้อมย้ำกับบรรดาผู้นำนานาชาติว่า
รัฐบาลมุ่งมั่นปฏิรูปประเทศสู่ความมั่นคง
และสร้างความเข้มแข็งผ่านกลไกประชารัฐ
และยืนยันจะจัดการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างแน่นอน
สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปท.
มีมติให้เสนอคำถามว่าเห็นควรให้รัฐสภา
โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่
ทั้งนี้รัฐสภาหมายรวมถึงสมาชิกวุฒิสภา
ที่คสช.จะแต่งตั้งขึ้น สองร้อยห้าสิบ คน
ซึ่งบรรจุไว้ในบทเฉพาะการร่างรัฐธรรมนูญด้วย
คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
ได้แปรยติพระราชบัญญัติออกเสียงประชามติ
ให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
สามารถเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญได้
โดยได้รับการยกเว้นว่าไม่เข้าข่ายเป็นการจูงใจ
คณะสงฆ์หลายจังหวัดเริ่มออกมาประกาศอุเคปนียกรรม
กับพระสุวิทย์ธิรธรรมโมหรือพระพุทธอิสระ
โดยอ้างว่าพฤติการขวนขวายเพื่อทำลายคณะสงฆ์
ขณะที่รัฐบาลยืนยันขอให้เป็นเรื่องของสงฆ์ดูแลกันเอง
โดยมอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เข้าไปดูว่าพระพุทธอิสระกระทำผิดธรรมวินัยหรือไม่
ส่วนทิศทางทางการเมืองในสัปดาห์หน้าเริ่มกันที่วันที่ สี่ เมษายน
นายศรีราชาวงศาลยางกูล
ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นสารปกครองฟ้องบริษัทพลังงานแห่งใหญ่
ที่เคยเป็นรัฐวิสาหกิจและมีการแปรรูปไปเป็นบริษัทเอกชน
หลังพบพฤติกรรมยักยอกเงินภาษีกว่า ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
เตรียมหารือกับกรกตเพื่อเคาะหลักเกณฑ์การออกคะแนนเสียงประชามติ
รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูล
โดยจะระบุให้ชัดเจนว่าอะไรทำได้หรือทำไม่ได้

สนชพิจารณาคำถามพ่วงในการทำประชามติ
โดยจะนำข้อเสนอของสปท.
ที่เสนอให้รัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้
มาพิจารณาร่วมกับคำถามที่สมาชิกสนช.จะเสนอก่อนส่งให้กกต.ดำเนินการต่อไป